วัดหนองสี่แจ่งในตำบลหนองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
จัดกระถิ่นสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างสาราปฏิบัติธรรม
ภายในงานมีขบวนแห่ต้นเงินเข้าวัด
ตลอดเส้นทางขบวนแห่มีการโปรยทานให้กับชาวบ้านที่มาร่วมในขบวน
แต่ที่พิเศษสุดของวัดแห่งนี้
คือห่อเหรียญที่นำมาโปรยทานพร้อมข้าวตอกดอกไม้

หากใครได้รับเหรียญบาทที่มีตัวเลข
ก็นำไปแลกรางวัลเป็นซองเงินแต่ไม่ทราบจำนวน
และเหรียญก็ยังมีพยัญชนะภาษาไทยติดอยู่
ก็สามารถนำไปแลกของขวัญเป็นกระเช้าผลไม้
และเครื่องดื่มชูกำลังได้อีกด้วย
ถือเป็นการสร้างสีสันให้กับขบวนแห่
ทุกปีที่มีกฐินสามัคคี
โดยที่ผ่านมามีการใช้โดรนโปรยทานเป็นธนบัตรลงมาด้วย

จัดทำต้นเงินบรรทุกรถกระบะอย่างสวยงามเป็นขบวนยาว
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านก็พร้อมใจกันมาร่วมงานกฐินสามัคคีในครั้งนี้
นอกจากได้สร้างบุญกุศลแล้วก็ยังได้รางวัลนำไปลุ้นตัวเลขวันออกสลากได้อีกด้วย